การเมืองเกาหลีใต้ตอนนี้กำลังเผชิญกับความไม่แน่นอน
เมื่อประธานธิบดีปาร์คกึนเฮแถลงในวันนี้
ว่าให้รัฐสภาเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองของเธอ
โดยพร้อมที่จะลงจากตำแหน่งจากข้อกล่าวหาอื้อเฉาทางการเมือง
แต่ว่าฝ่ายค้านแล้วก็นักวิจารณ์กลับมองว่า
นี่เป็นกลยุทธ์ของปาร์คในการซื้อเวลาเพื่อให้อยู่ในอำนาจมากกว่าครับ
นี่คือภาพการแถลงครั้งที่ สาม ของประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮของเกาหลีใต้
นับตั้งแต่เกิดข้อกล่าวหาอื้อเช้าที่ระบุว่าประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮ
ปล่อยให้เพื่อนสนิทอย่างนางชเวซุนซิล
แทรกแซงการบริหารและใช้อิทธิพลจากความสัมพันธ์กับผู้นำประเทศ
แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว โดยประธานาธิบดีปาร์คระบุว่า
จะให้รัฐสภาเป็นผู้ตัดสินอนาคตของเธอ
ซึ่งรวมถึงการลงจากตำแหน่งก่อนหมดวาระ
โดยพร้อมลงจากตำแหน่งเมื่อมีการรับรองว่าการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
จะมีเสถียรภาพที่จะลดความวุ่นวายทางการเมืองและสุญญากาศทางอำนาจ
ขณะเดียวกันก็กล่าวขอโทษต่อสาธารณชนอีกครั้ง
แต่ย้ำว่าตัวเธอเองไม่เคยใช้หน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว
จะยอมทำตามข้อเรียกร้องของสาธารณชนให้ลาออก
ซึ่งจะทำให้คนไม่ต้องออกมาประท้วงอีกต่อไป
แต่ข้าราชการเกษียณอายุคนนี้กลับบอกว่า
หลายคนมองว่าการแถลงเป็นข่าวดีโดยเป็นผลจากการส่งเสียงของประชาชน
แต่เขามองว่าการบริหารประเทศควรมีความสำคัญอันดับแรก
และยังมีประเด็นที่สำคัญอีกหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ด้านพรรคฝ่ายค้านหลักอย่างพรรคเดโมแครติกระบุว่าการแถลงครั้งล่าสุดนี้เป็นเพียงเล่ห์เหลี่ยม
ที่พยายามหลีกเลี่ยงการถูกถอดถอนจากรัฐสภาและไม่สะท้อนความตั้งใจจริง
เพราะประชาชนเรียกร้องให้ประธานาธิบดีปาร์คลาออกทันที ไม่ใช่โยนการตัดสินใจไปให้รัฐสภา
ส่วนศาสตราจารย์โชวอนบินจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยซองคยุนกวาน
ว่าการให้รัฐสภาตัดสินใจรวมถึงถกเถียงกันเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่าน
จะทำให้ประธานาธิบดีปาร์คสามารถรักษาอำนาจอยู่ได้
จากการที่สมาชิกรัฐสภาซึ่งให้การสนับสนุนเธอจะร่วมในกระบวนการตัดสินใจด้วย
และปาร์คยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหา ซึ่งเขามองว่านี่เป็นกลยุทธ์ในการซื้อเวลามากกว่า
ก่อนหน้านี้ฝ่ายค้านเผยว่ามีแผนจะผลักดันพิจารณามติถอดถอนเธอในสัปดาห์นี้
ซึ่งต้องใช้เสียง สอง ใน สาม จาก สามร้อย เสียงในรัฐสภา
ซึ่งพักสนุรีของปาร์คกึนเฮครองที่นั่งอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เสียง
และหากรัฐสภามีมติถอดถอนก็จะทำให้นายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการแต่งตั้งของประธานาธิบดีปาร์ค
ขึ้นรักษาการเพื่อรอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเป็นเวลา หก เดือน ว่าจะรับรองมติถอดถอนหรือไม่
ซึ่งพักฝ่ายค้านยังยืนยันจะเดินหน้าผลักดันการถอดถอนต่อ
ขณะที่สมาชิกรัฐสภาจากพักสนุรีบางคน
ได้ขอให้ประธานาธิบดีปาร์ครักษาเกียรติ
โดยเป็นฝ่ายลาออกจากตำแหน่งเอง
ซึ่งหากลาออกก็จะทำให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน หกสิบ วัน
หากปาร์คกึนเฮถูกถอดถอนหรือลาออก
จะถือเป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนแรกที่อยู่ไม่ครบวาระ ห้า ปี
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาที่เกาหลีใต้ได้เปลี่ยนเป็นประชาธิปไตย
ขณะที่ความนิยมล่าสุดของปาร์คตกลงมาอยู่ที่ร้อยละสี่
ถือเป็นคะแนนนิยมที่ต่ำที่สุดของผู้นำเกาหลีใต้ที่มาจากการเลือกตั้ง ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน